คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะกรณีการเสียชีวิตของไฮโซแบงค์
กรยรัฐอัครเดชเดชาชัยเป็นเจ้าของธุรกิจคลินิกเสริมความงาม
มีเป็นสิบสาขาเลยนะคะแล้วก็เป็นคนใกล้ชิดกับดาราดังเยอะ
เธอเสียชีวิตเมื่อสามกันยายนนะคะแล้วก็คนดังอย่างคุณอ้ำพัชราภา
หรือว่าคนดังในวงการบันเทิงก็ไปร่วมงานศพเธอเยอะเลย
ทีนี้มันมีประเด็นตรงนี้ค่ะครอบครัวของเธอติดใจสงสัยสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะว่าผ่านมาก็หลายวันแล้วยังไม่มีบทสรุปออกมา
แล้วก็ไปดูรายละเอียดในเอกสารเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
เหมือนกับว่าในสำนวนเนี่ยระบุเอาไว้ว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
ซึ่งจริงแล้วเราเห็นข่าวการเสียชีวิตของไฮโซแบงค์ในช่วงแรก
หลายคนจะเข้าใจว่าเธอเสียชีวิตจากโรคมะเร็งรังไข่
ที่เธอรักษาตัวมานานเป็นปีปีกว่าอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วตกลงแล้วทำไมในเอกสารถึงระบุว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
นี่นะคะทางครอบครัวของเธอนะคะ
ทั้งน้องสาวทั้งคุณพ่อทั้งทนายความ
ก็เลยไปที่สอนอทองหล่อไปตามเรื่องนี้ล่ะค่ะครับ
ตัวน้องสาวบอกว่าพอครอบครัวเห็นข้อความในสำนวนคดีอะค่ะ

ใบบรณบัตรก็ระบุว่ามีรอยถูกของมีคมบาดที่คอและที่แขน
ทีนี้เกิดคำถามและข้อสงสัยตามมาเยอะเลยนะคะ
เพราะทางครอบครัวบอกว่าหนึ่งเลยนะไม่เชื่อว่าไฮโซแบงค์จะฆ่าตัวตาย
เพราะไม่มีสัญญาณมาก่อนเลย
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ติดใจสงสัยคือเวลาการเสียชีวิต
ในสำนวนระบุเอาไว้ว่าสองทุ่มสี่สิบห้านาที
แต่ทางครอบครัวบอกว่ารู้เรื่องการเสียชีวิตของไฮโซแบงค์
ตั้งแต่ทุ่มครึ่งของสามกันยายนแล้ว ครับ
อกจากนี้ประเด็นเรื่องของอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ
ตอนแรกระบุว่ามีการใช้มีดทำครัว
แต่ภายหลังกลับกลายเป็นมาระบุว่าใช้คัตเตอร์
ในที่เกิดเหตุตอนเกิดเหตุ
สามีของผู้ตายเป็นคนพบศพคนแรก
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะตอนนั้นมีใครอยู่ในบ้านบ้าง

แต่สงสัยสาเหตุการเสียชีวิตเท่านั้น

ก็คือเราจะรอดูผลชนะสูตรพลิกศพ
แล้วก็สำนวนที่ทางตำรวจสรุปค่ะ

เป็นมาหนึ่งปีแต่ก็รักษาด้วยดีมาโดยตลอดนะ

ครั้งแล้วก็เหลืออีกแค่สามครั้งก็จะจบแล้ว
ก็จากที่คุยกันนะคะเรา
เราไม่เห็นว่าจะมีเป็นทราย
หรืออะไรที่จะบอกเหตุว่าเขาจะฆ่าตัวตายค่ะ

แล้วก็เป็นนักธุรกิจทุกคนจะทราบว่าเขามีธุรกิจอยู่ประมาณสิบสาขาซึ่งเขาดูแลของเขาคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่คิดว่าเป็นปัญหาทางธุรกิจค่ะ ทีมข่าวของเราก็ได้ไป
คุยกับเพื่อนบ้านของไฮโซแบงค์นะคะ

รู้แค่ว่าเธอป่วยแต่ไม่รู้ว่าป่วยด้วยโรคอะไร
ก็เคยเจอกันที่ร้านกาแฟทักทายกันตามปกติ

ก็ไม่ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเสียงร้อง

ก่อนวันที่สามเหรอ
เราไม่เห็นนะเราก็ไม่ได้สังเกตด้วย
แต่ว่าเด็กในบ้านเนี่ยเขาได้ยินกัน

เขาร้องเสียงร้อง
เรื่องนี้นะคะทางตำรวจสนทองหล่อก็บอกว่า
ผู้กำกับมีการสั่งสอบให้ขยายผล
เรื่องนี้แล้วแล้วก็รอผลจากทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์
ถ้าครอบครัวติดใจก็สามารถนำหลักฐานหรือว่าเข้าไปร้องทุกข์กับทางตำรวจได้
ตำรวจก็จะสอบสวนจนกว่าจะสิ้นสงสัยนะคะ
คือเธอเสียชีวิตอยู่ห้องน้ำชั้นสองของบ้านบ้านพักย่านสุขุมวิทนะคะ
คือทีแรกผู้คนหรือว่าทางครอบครัวเองคือไฮโซแบงค์เขาอยู่กับสามีใช่ไหม

ไปมาผลชนสูตรที่ออกมาตอนหลังบอกลักษณะคือการฆ่าตัว
ว่ามีร่องรอยบาดแผลด้วยอะไรด้วยค่ะ
แต่ทางครอบครัวก็มองว่าใช่ฆ่าตัวตายหรือว่าเป็นการฆาตกรรมอะไรยังไงกันแน่นี่นะ